ในช่วงแรกนี้นะคะชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์เราก็จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากันก่อนนะคะ
นอกเหนือจากการที่ได้ตัดไม้จันหอมไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วเนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้กำหนดเลิกในพิธีบวงสวงบูรณราชรถพระยานมาศ
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ที่โรงราชรสภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรและบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศ
เปิดเผยว่ากรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมได้รายงานความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมพิธีบวงสรวงบูรณราชรถพระยานมาศ
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ได้กำหนดฤกษ์บวงสรวงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ณโรงราชรถภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ ซึ่งขณะนี้กรมศิลปากรได้ประสานงานเพื่อขอคืนพื้นที่จัดนิทรรศการทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าโรงราชรถแล้ว
นะคะโดยให้รื้อถอนเต็นต์จัดแสดงภายในวันที่เก้าธันวาคมนี้
และย้ายไปจัดแสดงบริเวณโรงละครแห่งชาติแทนค่ะ
ส่วนการประชุมครั้งแรกของคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
จะทำการเชิญผู้แทนจากทางสำนักพระราชวัง
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาร่วมกันหารือ
และรายงานสิ่งที่ได้ดำเนินการไปแล้ว
เกี่ยวกับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอาทิ
ร่างแบบพระเมรุมาตรร่างแบบพระโกรธจันทร์
รวมถึงแผนงานที่ต้องดำเนินงานในลำดับต่อไปด้วยค่ะ
เพื่อให้ทุกอย่างนั้นเกิดความราบรื่นและสมพระเกียรติสูงสุด
เมืองต้นคาดว่าการจัดสร้างพระเมรุมาตรและองค์ประกอบทุกด้าน
จะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ส่วนการเตรียมพื้นที่ท้องสนามหลวงเพื่อจัดสร้างพระเมรุมาตรนั้น
ว่ากรุงเทพมหานครก็จะส่งมอบพื้นที่ให้กับกรมศิลปากร
ไม่เกินวันที่ สิบ มกราคม สองพัน
ซึ่งขณะนี้กรมศิลปากรได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสำรวจ

เพื่อเตรียมการปรับระดับพื้นที่ในการจัดสร้างพระเมรุมาตรแล้วนะคะ